คุณผู้ชมฮะมีการตั้งฉายาหมู่บ้านป่าแหว่ง
หลายคนบอกหมู่บ้านป่าแหว่งอยู่ที่ไหนอย่างไร
แล้วทำไมถึงมีฉายาแบบนี้นะครับ
กลุ่มนักวิชาการและตัวแทนภาคประชาชนชาวเชียงใหม่
เขาจัดเสวนานะครับในหัวข้อบ้านพักตุลาการในมุมมองทางนิเวศ
โดยในวงเสวนาได้หาบรือถึงข้อกฎหมาย
โครงการก่อสร้างบ้านพักในพื้นที่ราชพัสดุและพื้นที่ป่า
รวมถึงบ้านพักข้าราชการตุลาการอุทธรภาค๕
ที่สร้างบนพื้นที่ป่าเชิงดอยสุเทพ
ตำบลดอนแก้วอำเภอแม่บริมจังหวัดเชียงใหม่

แต่ก็ไม่ได้ทำประชาพิจารณ์กับคนในพื้นที่
จึงทำให้ประชาชนบางส่วนไม่เห็นด้วย
สั่งการให้หน่วยงานเกี่ยวข้องไปศึกษาข้อมูล
และพิจารณาความเหมาะสมของโครงการนะครับ
โดยนายกรัฐมนตรีสั่งให้มีการเจรจา
ห้องประชุมกองบัญชาการมณฑนฐานบกที่สามสิบ
คุณผู้ชมครับเรื่องของหมู่บ้านป่าแหว่ง
กลายเป็นประเด็นเพราะว่าชาวเชียงใหม่นักอนุรักษ์
เขามีการเรียกร้องขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพ
ก่อนหน้านี้เขามีการเรียกร้องกันเรื่องนี้มานานแล้ว
แล้วก็เมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมา
ได้มีการเผยแพร่ข้อมูลผ่านทางเฟซบุ๊ก
เรื่องขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพ
กรณีปัญหาการก่อสร้างบ้านพักตุลาการจังหวัดเชียงใหม่
เชิงดอยสุเทพปุ๋ยที่จังหวัดเชียงใหม่
เพราะบอกตอนนี้โอ้โหเดินหน้าก่อสร้างจนเกือบจะแล้วเสร็จอยู่แล้ว
แม้ว่าจะมีกระแสคัดค้านของกลุ่มอนุรักษ์มาตั้งแต่ไหนแต่ไร

เพราะว่าพื้นที่นี้หมู่บ้านนี้

กลายเป็นยังไงป่าแหว่งไปเลย
ก็เลยกลายเป็นฉายาของหมู่บ้านป่าแหว่งตรงนี้นะครับ
โดยตัวแทนประชาชนชาวเชียงใหม่ที่เรียกร้องให้ยุติ
แล้วก็ยกเลิกโครงการก่อสร้างบ้านพักแห่งนี้
เมื่อวานเดินเท้าจากจังหวัดเชียงใหม่นะ
มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
เพื่อที่จะพยายามยื่นหนังสือถึงนายยกรัฐมนตรี
ขอให้ใช้มาตราสี่สิบสี่ในการยกเลิกโครงการ

พร้อมกับทำการฟื้นฟูสภาพให้กลับมาเป็นป่าเช่นเดิมนะครับ
ฟังเสียงของกลุ่มผู้คัดค้านหน่อยฮะ การขอคืนพื้นที่ของบ้านพักศาลตุลาการเนี่ยในส่วนที่กินเข้ามาในเขตป่าดอยสุเทพเนี่ยยังคงยืนยันในจุดเดิมนะครับเราเราแยกกันนะฮะคือผมถือว่าเป็น ตัวแทนของคนเชียงใหม่ซึ่งเป็นตัวของตัวเองนะฮะทั้งสามคนแล้วก็ในส่วนของเครือข่ายเขาก็ดำเนินการของของกลุ่มเครือข่ายไปนะครับ
โดยที่มีเป้าหมายเดียวกันนะครับ
ก็ชาวบ้านบอกว่ายืนยันนะฮะว่ายังคงเรียกหมู่บ้านป่าแหว่งอยู่
ไม่กังวลว่าจะถูกฟ้องแม้ว่าจะเป็นบ้านพักของข้าราชการตุลาการก็ตามนะครับ
แหล่งข่าวจากสารยุติธรรมได้กล่าวถึงกรณีที่สื่อสังคมออนไลน์
มีการเผยแพร่ข้อความว่าสารยุติธรรมจะดำเนินคดีผู้ที่วิจารณ์เรื่องการก่อสร้างบ้านพักตุลาการจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้
โดยขู่ฟ้องดำเนินคดีในความผิดฐานหมินสารกับผู้ที่โพสต์ข้อความ
เรียกโครงการก่อสร้างบ้านพักดังกล่าวว่าหมู่บ้านป่าแหว่ง
โดยทางด้านของแหล่งข่าวจากสารยุติธรรมบอกว่า
ขู่ฟ้องประชาชนขู่ฟ้องชาวบ้านไม่ได้เป็นเรื่องจริง
สารยุติธรรมหรือตุลาการไม่มีนโยบายที่จะสร้างความขัดแย้ง
หรือไปเป็นคู่กรณีกับประชาชนหรือชาวบ้าน
ขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อในข่าวลือที่ไม่มีมูลนะครับ
ก็ต้องรอติดตามกันนะฮะวันที่ เก้า เมษายนนี้นะครับที่นายมตรีสั่งให้มีการเจรจา
เพื่อหาข้อยุติปัญหาที่เกิดขึ้นที่กองบัญชาการมณฑนฐานบกที่ สามสิบสาม นะครับ